เรื่องนี้มันอาจจะหวาดเสียวนิดนึง แต่พาไปตัดผมนะ พาไปตัดผมแล้วทำไมต้องหวาดเสียว ยังไง

ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่าลีลาของคุณพี่เขามันน่าหวาดเสียวค่ะคุณผู้ชมไปดูกันก่อนค่ะ

สำหรับช่างตัดผมท่านนี้เขาเป็นชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
เรานำเสนอเรื่องราวคุณพี่ไปบ่อยครั้งมาก
แต่ไม่ฮือฮาเท่าครั้งนี้ครั้งนี้ฮือฮามากเพราะอะไร
เมื่อกี้คุณเห็นไหมคุณพี่เขาทำยังไง

เดี๋ยวนะ เขามีแต่ปิดปากปิดจมูกเพื่อป้องกันโควิดสิบเก้า ค่ะ
นี่พี่แกเล่นปิดถึงตาเลยเหรอครับ

มองเห็นไม่เห็นก็ตัดผมได้
ตัดออกมาแล้วเป๊ะด้วยไม่พังเลยสักทรง
ลีลาของเขาขั้นเทพนะคะฝีมือของเขาก็ไม่ธรรมดานะคะ
เจ้าของร้านคนตัดผมคนนี้ชื่อว่าช่างทีเขาบอกว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากว่า
เขาไปเรียนรู้ตอนสมัยที่เป็นช่างตัดผมจิตอาสาที่บนดอยอะค่ะ อ่า
มัยนั้นไปตัดผมจิตอาสาบนดอยแล้วบนดอยเนี่ยไม่มีไฟฟ้า

ใช่พอแบบกลับมาเปิดร้านตัดผมด้วยตัวเองก็เลยปิ๊งไอเดีย
ถ้าสมมุติเราไม่มีไฟฟ้าเรามองไม่เห็นเราจะตัดผมเหมือนที่บนดอยได้ไหม
ก็เลยนำประสบการณ์ที่ผ่านมามาปรับใช้ก็เลยตัดสินใจ
อะ คุณชนะ มาลองให้หน่อย
เดี๋ยว มาลองให้ช่างทีตัดผมของผม
จะหลับตาแล้วลองตัดผมคุณชนะดูซิเป็นครั้งแรก

ไม่มีผมรักชีวิตผม
แต่ว่าเขาฝึกจนชำนาญแล้วคุณชนะฝึกไปฝึกมาจนเก่งกาดคล่องแคล่ว
ก็เลยนำลีลาการตัดผมแบบนี้มาตัดผมให้กับลูกค้า
เห็นไหมนักข่าวของเราถามอับดุล
อะเดี๋ยว แล้วช่างทีจะตอบกลับมาว่า เอ้ย

พอดีวันนั้นไม่ได้ตัดผมกันแล้วโมแต่เล่นตลกกันนี่แหละ
ตัดผมออกมาไม่มีแบบพลาดเลยนะคุณชนะ
ตัดออกมาเป๊ะเลยแต่ว่าแหมคนถูกตัดอาจจะหวัดเสียวหน่อย
แต่ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเขาบอกว่าเฮ้ยคุ้มค่านะ
เพราะว่าแต่ละทรงออกมาโดนใจ

แต่ถ้ามีโอกาสจะไปนะที่เชียงใหม่ใช่ไหม